หมอลำแต่งชุดดำมาทำร้ายกันอาวุธครบมืออีกแล้ว
เสียงระเบิดก็ดังไม้ก็มีแล้วคราวนี้ครับ

โอ้โหมองไปมุมนี้ก็น่ากลัวแหละใครบ้างอะไม่รู้อิโนอิเน่ก็โดนไปด้วยอะค่ะ
เขาอุตส่าห์มาเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะ ใช่ค่ะ
เนี่ยวินาทีนี้ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะสักตีหนึ่งกว่าค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นมีอาวุธครบมือเลย
แล้วมาตีกันที่งานหมอลำอยู่ที่วัดที่ตำบลท่ายางแจ้งของโกสุมพิสัย
แล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมคะมันเป็นเสียงเหมือนกับระเบิดอะ
บึ้มบึ้มบึ้มต่อเนื่องกันหลายครั้งส่วนภาพอีกมุมนึงนะ
เอาให้ดูค่ะที่บอกว่ามากันเป็นร้อยเนี่ยโอ๊ย
เขามากันเป็นร้อยแล้วปลาระเบิดใส่กันพี่บุ๊คดอมคุณผู้ชมอืม
ชาวบ้านบอกว่าหยุดพอแล้วอย่าปา ไม่ฟังหรอก แล้วฟังไหม
ชาวบ้านก็ต้องหนีตายสิกลัวไงจะโดนลูกหลงแล้วมีคนเจ็บห้าคน
เป็นพวกกันเหรอเป็นอริเหรออ๋อเปล่าเลยเป็นชาวบ้านที่มางานหมอลำอะ
ที่เขามาสนุกกันอะ ใช่นักข่าวไปคุยกับคนจัดงานค่ะ
คือจริงเขาบอกว่างานนี้เป็นการทำบุญให้คนตาย
แล้วจ้างเวทีหมอลำมาเล่นทีนี้ช่วงใกล้จะเลิกแล้ว
วัยรุ่นมาแต่งชุดดำมาเลยนั่งกระบะมาสามคันรถคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกห้าสิบกว่าคันถามว่ามารวมเท่าไหร่ก็เป็นร้อยสิคะ
ปิดล้อมวัดเลยมาตามหาวัยรุ่นคู่อริอ้าวทำไมถึงมาตามที่นี่อะ
เพราะว่าเขาไปรู้มาว่าไอ้วัยรุ่นคู่อริมาเที่ยวงานหมอลำนี้ไง
ก็เลยจะมาปิดล้อมตอนนั้นมันไม่รู้แล้วแหละว่าใครเป็นฝ่ายไหน
ละมุนวุ่นวายกันไปหมดแล้วชาวบ้านก็เลยโดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ว่าแขนหักด้วยนะเขาบอกว่าไปงานหมอลำได้ยินเสียงระเบิด
เห็นแล้วว่าท่าไม่ดีพอได้ยินเสียงแบบนี้
ปรากฏว่าวัยรุ่นชุดดำปิดทางเข้าออกทีนี้ก็เลยโดนไม้ไล่ฟาด
แล้วทำไมแขนหักก็เอามือขึ้นบังไงคะ
ครับมีทั้งระเบิดแล้วอะไรด้วย และอันนี้เรายกแขนกันหรือว่าอะไร
ยกแขนกันครับ เขาเอาไม้อะไรตี

จนจะจบแล้วครับ

ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาเป็นร้อยคนเลย
เอาแล้วรู้ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยครับ

จำไม่ได้ครับตรงนั้นมันมืดครับ
ทีนี้ไปคุยกับอดีตกำนันหน่อยค่ะ
นายชูวิทย์แผนศรีแสงบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะ
ว่าใครเป็นคนก่อเหตุใครคือคนป่วน
เพราะว่าอะไรถ่ายรูปหมู่แต่งชุดดำโชว์อาวุธ

บอกให้รู้ไว้ก่อนไงว่าข้ามาแน่
แล้วก็ท้าทายคู่อริตั้งแต่วันก่อนจะเกิดเหตุแล้ว
แล้วหลังจากนั้นพอตีหนึ่งปั๊บนี่
ยกขยงมานั่นถืออะไร เออ แม่เสียดายใส่หมวกกันน็อกไว้

ทีนี้เขาบอกว่างานนี้ด้วยความที่มันเป็นงาน
ครับ เห็นไหม อันนี้แหละที่ ที่ อันนี้เริ่มเห็น หน้าแล้วเห็น หน้าค่า ตาแล้ว

งานนี้มันเป็นงานแสดงหมอลำชาวบ้านมาเที่ยวงานเยอะไง

จากกลุ่มที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เพราะว่าบางคนนะคือเปิดเลยให้เห็นหน้าเลยถอดหมวกกันน็อกเลย

คือถ้าตำรวจไม่จับได้โดยไวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเอาคืนกัน
เอาคืนกันไปกันมาแบบนี้ความสูญเสียก็ยิ่งเยอะนะคุณผู้ชม